เหตุการณ์เรื่องของความขัดแย้งที่ดินกันหน่อย
คนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งเป็นเจ้าของ

ก็มีปัญหาเรื่องของที่ดินมันอยู่ใกล้กัน
และมีการไปขุดบ่อปลาตรงกลางระหว่างรอยต่อของทั้งสองคน

ฝ่ายที่เป็นตำรวจนั้นเอาปืนยิงเสียจนเสียชีวิตเลย
ไปดูคลิปเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยนะครับ
เนี่ยฮะญาติก็ร้องไห้ร้องห่ม
ขอให้รอดชีวิตนะฮะ
เป็นนาทีที่กู้ภัยนำตัวในอภิชาติพาโคกธมอายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นเสียเจ้าของโรงศรีเจ้าของบ่อปลาบ่อกุ้งอะไรนี่แหละนะฮะ

หลังจากถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นนะฮะ
เข้าที่บริเวณกลางทุ่งนาเลยคุณผู้ชม
อยู่ที่บ้านเหล่าใหญ่หมู่สองตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

ญาติพี่น้องชาวบ้านเอ่ยไปดูเหตุการณ์ร้องไห้ร้องห่มด้วยความตกออกตกใจ
กลัวจะเสียชีวิตแต่ว่าเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นะฮะเพราะว่านำส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันนะครับ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดตรวจสอบที่เกิดเหตุพบพันธุ์ตำรวจโทสุรเดชอัธเสนาอายุ ห้าสิบหก ปี
เป็นรองภูมิกับ การปรับปรามสพเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะก็เป็นผู้ก่อเหตุ
หลังจากเกิดเหตุก็ยืนถือปืนลูกซองสั้นอยู่ตรงนี้ครับ
มีเมียกับลูกนะฮะยืนอยู่ด้วย ด้วยความตกใจมากก็ไม่คิดว่าพ่อแล้วก็สามีนั้นจะทำแบบนี้นะฮะ
ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ญาติของผู้ตายที่อยู่ในอาการโกรธแค้นก็พยายามเข้าไปทำร้ายผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
แน่นอนนะฮะญาติผู้ตายก็ต้องโกรธเป็นธรรมดา แค่เรื่องที่ดินจะมาถึงขั้นกับฆ่าแกล้งกันทำไมอะไรแบบนี้นะฮะ
จากการตรวจสอบรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำของนายอภิชาติผู้ตายพบกระจกด้านหน้าซ้ายแล้วก็กระจกประตูด้านซ้ายเนี่ยนะฮะมีรอยกระสุนถึงสี่รู
พันตำรวจโทสุรเดชผู้ก่อเหตุบอกว่าตนเองกับผู้ตายมีความขัดแย้งกันเรื่องที่ดินมานานมากเพราะมีบ่อปลาอยู่ระหว่างที่ของทั้งสองฝ่าย
ทุกครั้งที่ตัวเองมาจับปลาในบ่อจะถูกผู้ตายเข้ามาข่มขู่อย่ามาจับนะห้ามจับมันเป็นที่ของของเราของฉันอะไรแบบนี้นะฮะ
เพราะต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าก็ในบ่อป่ามันอยู่ในที่ของเขาแต่มันคือเป็นรอยต่อทับซ้อนพอดี
อีกฝ่ายหนึ่งเอ้าฉันก็มีสิทธิ์จับก็ทีฉันเหมือนกันอีกฝ่ายหนึ่งอ้ำก็อยู่ที่ฉันเป็นเจ้าของของฉัน
ไม่มีสิทธิ์มาจับอะไรแบบนี้นะฮะ
ล่าสุดสามสิบเอ็ดธันวาคมผู้ก่อเหตุไปจับปลาในบ่อเพื่อไปกินฉลองปีใหม่กับครอบครัว
เสียชาติเนี่ยผู้ตายมาข่มขู่แล้วเคยเตือนแล้วว่าอย่ามาจับอีก
ในส่วนของตำรวจเองก็เคยเตือนว่าอย่ามาข่มขู่เขาอีก
กระทั่งผู้ก่อเหตุกับภรรยากับลูกสาวเนี่ยให้ชาวบ้านไปจับปลาในบ่อ
จู่เสียชาติขับรถมาเลยครับออกจากโรงศรีมาซึ่งห่างจากบ่อปลาที่สองร้อยเมตร
พุ่งเข้าไปหาผู้ก่อเหตุด้วยความเร็วแล้วก็นั่งด่าผู้ก่อเหตุอยู่บนรถด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อันนี้ผู้ก่อเหตุเขาว่าอย่างนั้นนะผู้ตายพูดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็เลยเดินเข้าไปหาแต่เสียชาติเขาว่าเขาอ้างว่าเสียชาติจะหยิบปืนมายิงตัวเขาเองนะ

ต่างฝ่ายก็ต่างอ้างกรรมสิทธิ์ตรงนั้นนะฮะคุณผู้ชม
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็จะมีการรวบรวมหลักฐานอายัดรถสามคันไว้ตรวจสอบก่อนจะคุมตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีแน่นอนโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เพราะว่าก็ถือว่ามีอาวุธปืนแล้วก็ตั้งใจยิงสวนกลับไป
ทีนี้ต้องมาดูเพิ่มเติมอีกนะคะว่าบ่อปลาบ่อนี้
ซึ่งมันเป็นเขตรอยต่อพอดีแต่สรุปแล้วมันเป็นของใคร